คุณผู้ชมค่ะช่วงปลายปีที่แล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าลูกทุ่งสาวแดนสตอคนหนึ่งเจี๊ยบเบญจพรค่ะ
ต้องเจ็บช้ำน้ำใจนะคะเพราะว่ามีข่าวตลอดตลอดเรื่องสามีเด็กมีชู้นั่นเองนะจ๊ะ
จนเป็นเรื่องราวข่าวเช้าอยู่พักใหญ่ไปถึงขั้นขึ้นโรงขึ้นศาลค่ะ
จนตอนนี้นะคะเจ้าตัวแข็งแรงแล้วก็กลับมายิ้มได้อีกครั้งค่ะเธออัปเดตให้กับสื่อมวลชนได้ฟังว่า
มีการฟ้องหย่าอดีตสามีเด็กไปเมื่อต้นปีที่ผ่านมาผลการตัดสินของศาลก็เป็นไปอย่างน่าพอใจค่ะ
เจี๊ยบบอกว่าสารตัดสินให้แบ่งสินสมรสกันคนละครึ่งค่ะแม้ว่าเธอนั้นจะแฮปปี้แล้ว
แต่ฝั่งคู่กรณีกลับขอยื่นอุทธรณ์อีกครั้ง
เพื่อขอให้มีการพิจารณากันใหม่ค่ะ

พร้อมบอกอีกด้วยว่าไม่คิดถึงแล้ว
ไม่มีเรื่องต้องติดใจอะไรกันอีกกับผู้ชายคนนี้นะครับ
เพราะว่าตอนนี้เธอเองมีหนุ่มคนใหม่เข้ามา
ทำให้หัวใจกระชุ่มกระชวยเรียบร้อยแล้วล่ะจ้า

อยู่ที่ศาลแล้วพี่ให้เกียรติการตัดสินใจ
แต่ในเมื่อเขาอยากจะ พิสูจน์

ใช่ค่ะเพราะว่าจริงเราบ้านคนละครึ่งแล้วอะ
แต่ถ้าเขายังยื่นที่จะสู้เราก็

เผื่อว่าเราจะได้ทั้งที่ดินแล้วก็ทั้งบ้าน
ไม่เสียดายไม่คิดถึง

เริ่มมีคนแบบเป็นห่วงเราอะไรแบบเนี้ยเอานะ

คือแบบมันก็อารมณ์แบบว่าจะได้เรา

หนุ่มน้อยไหมคะหรือว่าหรือว่าหนุ่มโตแล้วหรือว่า
กลางๆเนาะกลางๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่

ขยบไว้ขึ้นมานิดนึงก็น่าจะดีขึ้นนะคะ
ใช่ค่ะจะได้ดูแลด้วยนะคะพี่เจี๊ยบค่ะ